ที่ประชาชนคนไทยพุทธศาสนิกชน
ต่างไปทำบุญตามวัดวาต่างและสารที่

เราไปกันที่นครราชศรีมากันก่อน
ชาวบ้านก็พร้อมใจกันในการออกมาร่วมขบวน
แห่พระอุปคุฎรอบเมือง
ในงานประเพณีกินข้าวปุ้น
บุญภเวทฟังเทศมหาชาติ
บายสีสู่ขวัญข้าวประจำปี สองพันห้าร้อย

จัดขึ้นที่ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเสริงสาง

ปีนี้ก็มีความยิ่งใหญ่ใหญ่ไหมคุณ
ใหญ่จริงเพราะว่านำช้างมาสิบสามเชือก
มาร่วมขบวนแห่พระอุปคุฎ
ให้ประชาชนได้สักการะบูชานะครับ
งานนี้หลายคนรอเลย
ในการฟังเทศมหาชาติมหาเวชสันดรชาดก

ที่มีการทำบายสีสู่ขวัญข้าว
เพื่อขอบคุณพระแม่โพศพด้วยนะครับ

ก็นานทีเราจะได้ฟังเทศมหาชาติ
มหาเวชสันดรชาดกกันแบบเต็มรูปแบบ
เนื่องในวันพระใหญ่วันนี้นะครับ
ไปที่อื่นกันบ้างนะครับไปที่การาศิลป์ครับคุณ
ใช่ค่ะกาลสินที่อำเภอสหัสขันนะคะ
ก็เตรียมจัดงานวันมาคบูชา
มีทั้งการบวชชีพรามร่วมปฏิบัติธรรมสวดมนต์เวียนเทียน
อย่างที่วัดพุทธวาสภูสิงศ์

มีกิจกรรมเวียนเทียนรอบองค์พระพุทธปฏิมากร
พระพรมภูปาโลอยู่บนยอดเขาภูสิงห์นี่แหละค่ะ
ก็มีการสวดมนต์เย็นเจริญกรรมฐานฟังธรรมเทศนา
แล้วก็เวียนเทียนกันช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ
หรือใครจะไปอีกที่หนึ่งนี่ก็วัดดังเหมือนกัน
วัดพุทธนิมิตรหรือวัดภูข้าวค่ะ
มีการปฏิบัติธรรมและเวียนเทียนที่ลานพระใหญ่สี่อิริยบทเช่นกันนะคะ

จากกาลสินเราไปที่บึงกาลกันหน่อย
ที่วัดโพธารามอำเภอเมืองเนี่ยนะคะ
ดูสิคะพุทธศาสนิกชนก็ร่วมกันทำประสาทพึ่งแบบดั้งเดิม
เพื่อที่จะนำไปถวายองค์หลวงพ่อพระใหญ่
พระคู่บ้านคู่เมืองที่บึงกาลในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สาม
แล้วก็ตรงกับวันมาคบูชาคือเขาเรียกกันว่างานบุญข้าวจี่ค่ะ
ชาวบ้านจะทำประสาทพึ่งสองหลัง
หลังแรกเนี่ยคุณผู้ชมเป็นการแก้บนของปีที่แล้ว
หลังที่สองก็เป็นการบนในปีนี้นั่นเองนะคะ
แล้วคุณผู้ชมดูโครงปราสาทจะทำโครงปราสาทพึ่งเนี่ยทำด้วยไม้ไผ่
แล้วก็ประดับด้วยหยวกกล้วยแกะลายแบบนี้ค่ะ
ดอกพึ่งก็ทำมาจากขี้พึ่ง
แล้วเดี๋ยวเช้าวันนี้จะมีการทำบุญตักบาท
ถวายปราสาทพึ่งแล้วก็งานบุญข้าวจี่ไปพร้อมๆกันด้วยนะคะครับ
ส่วนที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
นักเรียนโรงเรียนบ้านหอมเกร็ดอำเภอสามพรานหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคน
แล้วก็จากโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรี หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนเนี่ย
รวมตัวกันเลยนะฮะรวมตัวกันทำดีนะครับ
มาร่วมทำดีทำกิจกรรมวันมาคบูชา
สวดมนต์ฟังธรรมเทศนาจากอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์
นี่เด็กได้ใกล้ชิดกับวัดมากขึ้นใกล้ชิดกับพระมากขึ้นนี่หนูน้อย
ตั้งใจนะลูกนะรับฟังเทศฟังธรรมนะลูกนะ
จากนั้นเด็กได้ขึ้นปิดทองแล้วก็เวียนเทียนรอบพระอุโบสถสามรอบ
ก็เป็นการปลูกฝังให้นักเรียนได้รู้หลักธรรม
แล้วก็สืบทอดประเพณีอันดีงามของชาวพุทธไว้ด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จัดในสัปดาห์วันมาคบูชานะครับ
โรงเรียนพาเด็กนักเรียนทำกิจกรรมกันก่อนวันนี้

วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันมาคบูชา
หรือว่าเป็นวันกระตันยูแห่งชาติ
หรือว่าเป็นวันแห่งความรักอันบริสุทธิ์นั่นเองนะครับ
เพราะว่าในเดือนกุมภาพันธ์เทศกาลของต่างประเทศก็มีวาเลนไทน์
บ้านเราก็มีวันมาคบูชาวันแห่งความรักอันบริสุทธิ์
ก็คือการแสดงตอบแทนพระพุทธศาสนา
แล้วก็ตอบแทนบิดามันดานะฮะใช่ค่ะ